สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ช่วงนี้นำคุณผู้ชมมาติดตาม
รายการพิเศษทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี อยู่กับผมทัศนัยโค้ดทอง
คุณสุพัสรามหาคามินและคุณสืบสกุลพันธ์ดีครับ ครับ
ในช่วงรายการน้อมถวายบังคมซึ่งเป็นรายการพิเศษจากทางไทยรัฐทีวี
ในช่วงเวลานี้นะคะจะเป็นการนำเสนอในภาคส่วนของประชาชน
ทั้งคำแนะนำในการปฏิบัติตนสำหรับการถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศรวมทั้งคำแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางด้วย
ด้วยระบบขนส่งมวลชนรวมทั้งบรรยากาศในการถวายบังคม
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในพระบรมโกศทั่วทั้งประเทศค่ะ ครับรายการในช่วงนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะได้รับทราบถึงเรื่องราวต่างนะครับรวมถึงการรายงานสด
จากทุกจุดในพื้นที่ที่เป็นจุดสำคัญสำคัญนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่โดยรอบพระบรมหาราชวังนะครับ
วัดพระศรีรัตนศาสดารามถนนราชดำเนินและท้องสนามหลวง
ซึ่งประสบคณิกรชาวไทยนั้นต่างที่พร้อมใจกันในการแต่งกาย
ด้วยชุดสีดำในการที่จะร่วมน้อมกราบบังคมนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
และตอนนี้นะครับทางสำนักพระราชวังเองนะครับ
ก็ได้มีการชี้แจงข้อปฏิบัติของประชาชนที่
ตอนนี้ได้เข้าไปอยู่ที่บริเวณโดยรอบพระบรมหาราชวังจำนวนมากแล้วนะครับ
ซึ่งอีกสักครู่นะฮะเราจะมีการรายงานสดมาจากบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังด้วยนะครับ
แล้วก็ข้อปฏิบัติตามต่างด้วย
แต่ว่าในช่วงต้นของรายการพิเศษในช่วงตอนนี้นะครับ
ก็จะมีเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยเฉพาะบรรยากาศในการเคลื่อนขบวนพระบรมศพเมื่อวานนี้นะครับ
หลายจุดหลายพื้นที่ประชาชนต่างไปเฝ้ารอในการที่จะร่วมในพระราชพิธีเคลื่อนขบวนพระบรมศพ
เมื่อเช้านี้ในรายการพิเศษนะครับได้มีการนำเสนอจุดที่สำคัญ
นั่นก็คือบริเวณที่โรงพยาบาลสิริราชที่ถนนวังหลังและก็ถนนอรุณอมรินทร์ไปแล้ว
ในช่วงนี้เราจะมีการรายงานและก็การย้อนรอยเรื่องราวและลำดับเหตุการณ์อีกครั้ง
เกี่ยวกับพระราชพิธีดังกล่าวติดตามได้จากรายงานครับ
สองมือประนมก้มกราบบังคมลาท่ามกลางหยาดน้ำตาหลั่งรินทั่วแผ่นดิน
เสียงร่ำไห้ระงมไปทั่วท้องถนนราชดำเนินกลางและถนนราชดำเนินใน
ขณะขบวนพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเคลื่อนผ่านไป
เป็นการถวายความจงรักภักดี
ของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระเจ้าแผ่นดินของพวกเขา
ในความทรงจำของพระศกนิกร พระองค์ท่านทรงงานหนัก
เพื่อให้คนไทยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ทุกคนจะจดจำและจารึกพระราชกรณียกิจ
และพระราชจริยวัตรที่งดงามตราบนิรันดร์
แต่ตอนลุงเล็กตอนห้าขวบหกขวบ
ลุงก็ไปรับเสด็จที่นครศรีธรรมราช
ลุงไป ตอนนั้นลุงยัง ไม่เข้าโรงเรียน
ถ้าเห็นว่าลุงแกไปที่ไหน
ถ้าลุงรู้แล้วลุงมีปัจจัย
ลุงก็จะไปหาพระองค์ท่านทุกครั้งเลย
ในความทรงจำของญาติพี่น้องพี่น้องทุกคน

แม้กระทั่งลูกหลานก็สอนว่า

เป็นความทรงจำที่ผมเชื่อได้ว่า
ประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าเลยนะครับ
จะไม่มีวันลืมพระองค์ท่านไปจากใจได้เลย

นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เธอมาเฝ้ารอตั้งแต่สามนาฬิกา
เพื่อได้มีโอกาสกราบถวายบังคมลาเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ท่านทรงปกครองแผ่นดิน

ให้ทุกคนอยู่อย่างมีความสุขในแผ่นดินของพ่อ

แม่ก็จะแบบบอกตลอด

ถ้าทุนเหมือนเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ

ตั้งใจหนูไม่เคยรับเสด็จพระองค์
ลำบากขนาดไหนคือแบบมีคนเตือนหนู

พี่แบบหนูตัดสินใจมาเลยอะชวนเพื่อนที่แบบอยากมาด้วยมาไงพี่
น้ำตาแห่งความโศกเศร้ายังคงหลั่งไหล
กลั่นออกมาจากหัวใจของประสบนิกรชาวไทย
พระบรมชายลักษณ์ของพระองค์ท่าน

แสดงถึงความจงรักภักดีอย่างสุดหัวใจ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน